เสร็จแล้วไฟแนนซ์เนี่ยเขามาตามยึดรถหรูคันนี้ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยค้างจ่ายค่างวดไปครับ
ส่วนนี้คือคลิปนะคะเมื่อวานนี้ที่เหมือนกับไฟแนนซ์มีการติดสก๊อตเทปเพื่อป้องกันความเสียหาย
แล้วก็ที่จะเหมือนกับยึดรถกลับไปที่ธนาคารเพราะว่าเจ้าของรถหรูคันนี้ไม่มีการชำระงวดมานานหลายงวดแล้ว
ทีนี้ระหว่างนั้นปรากฏว่าเจ้าของรถหรูโผล่ขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ข่มขู่ไฟแนนซ์ด้วยการชักอาวุธปืนขึ้นมา
ก่อนที่เจ้าของรถหรูมัสแตงสีแดงคันนี้จะขึ้นรถแล้วขับรถหลบหนีออกไปตัวรถมัสแตงคันนี้ไฟแนนซ์ยังไม่สามารถยึดได้จนถึงขณะนี้นะคะ
ทีนี้ล่าสุดข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราวันนี้ได้วงจรปิดใหม่เข้ามาค่ะคุณผู้ชม
เป็นวงจรปิดนาทีที่รถหรูคันนี้ขับออกจากบริเวณจุดที่มีการไปยึดรถ
แล้วก็เขามีการขับรถตามถนนเส้นเพชรเกษมไปแบบนี้นะคะ
เป็นวงจรปิดที่อยู่บริเวณถนนมุมสูงแบบนี้
แล้วมีการขับออกไปมุ่งหน้าไปทางเส้นทางพุทธมนตรสายสาม
ในช่วงของบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งของวันที่สองสิงหาคม

วงจรปิดหลายมุมสามารถจับภาพนาทีที่เจ้าของรถหรูมีการขับรถมัสแตงออกไปไม่ยอมให้ไฟแนนซ์ยึด
ทีนี้คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าด้านหลังมันจะมีตัวเทปกาวยังแปะอยู่เลย
ที่ไฟแนนซ์เขามีการแปะไว้เพื่อที่จะเตรียมยึดรถกลับไปคืนที่ธนาคาร
ล่าสุดวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ

เจ้าที่ไฟแนนซ์สองท่านที่มีการไปยึดรถเนี่ย
คือนายสมบูรณ์วัยสี่สิบห้าปี
แล้วก็นางสาวลักษิกาวัยยี่สิบสี่ปี
ทั้งคู่เนี่ยนะคะไม่สามารถยึดรถได้

คดีผ่านมา ยี่สิบ วันตั้งแต่แจ้งความ

ส่วนนี้คือสภาพรถหรูนะคะ ทีนี้จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์
นายสมบูรณ์ท่านเนี่ยค่ะเขาเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าการไปยึดรถคันนี้ไปยึดรถแบบถูกต้องตามคำสั่งของศาล
เพราะว่าศาลเนี่ยมีคำสั่งออกมาแล้วนะคะแต่ปรากฏว่าพอไปเจอระหว่างที่มีการยึดรถอยู่
จู่ปรากฏว่าโอ้โหผู้ชายคนนี้ค่ะเจ้าของรถหรูก็เดินออกมาเอะอะโวยวาย
และสะบดพูดคำว่าไม่หลบกูยิงมา ทำจุดจุดจุดอะไรกับรถกู โอ้ อ่า
คายด้วยนะคะคุณผู้ชมคำพูดนี้ไม่สามารถพูดออกอากาศได้จริง
ทีนี้พอเหมือนกับพอข่มขู่แบบนี้ไฟแนนซ์ก็ต้องถอยสิคะ
กลัวโดนยิงทีนี้ข้อมูลจากไฟแนนซ์นะคะ
ให้ข้อมูลว่าเจ้าของรถหรูคันนี้ค่ะมีการขาดส่งงวดสี่เดือนแล้วนะ
เงินก็เยอะเหมือนกันนะคะเรื่องนี้มีการฟ้องร้องกันมาตั้งแต่วันที่แปด
มีนาคมจนกระทั่งศาลมีคำสั่งให้ธนาคารไปยึดรถได้
และสารก็มีคำสั่งว่าถ้าเจ้าของรถหรูต้องการอยากจะถ่ายถอนรถคันนี้คืน
ต้องนำเงินมาให้ธนาคารจำนวน สองล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อมาถ่ายถอน
แต่ปรากฏว่าเจ้าตัวไม่ถ่ายถอนค่ะชิ่งรถหลบหนีไปแบบนี้เลย

ขณะนี้ตำรวจบอกว่าทราบตัวแล้วนะคะคนก่อเหตุเจ้าของรถหรู
ทางด้านของสอนอนองแขมก็มีการตามจับตัวอยู่ตอนนี้เพื่อที่จะตามล่าต่อไป
แล้วก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวเตรียมเรียกตัวผู้เสียหายเนี่ยนะคะเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการออกหมายเรียกเจ้าของรถหรูแล้ว
ยังไม่มาเข้าพบพนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการออกหมายจับตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ